เหตุการณ์นี้นะคะที่จังหวัดแพร่ค่ะเป็นเหตุสลดค่ะพ่อตากับลูกเขยเนี่ยเหมือนกับว่ามีเรื่องบาดหมางใจกันมานาน
ชักปืนยิงกันเลยนะคะตอนที่เพื่อนบ้านเนี่ยกำลังเพิ่งเสร็จพิธีเผาศพแม่ยายครับ
แล้วก็ก่อเหตุยิงกันแบบนั้นเลยอะค่ะช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ
ตำรวจสพวังหงษ์นะคะได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบนี่นะคะ
ในพื้นที่ตำบลวังหงษ์อำเภอเมืองแพร่ นี่คือลานหน้าบ้าน รอยเลือดเต็มเลย
คนที่บาดเจ็บสาหัสก็คือนายธมินนุ่นนาแซงอายุสี่สิบแปดปีคือลูกเขยนะคะ
คนก่อเหตุก็คือพ่อตาอายุเจ็ดสิบแปดแล้วญาติก็นำส่งคนเจ็บไปที่โรงพยาบาลแพร่
พ่อตาเนี่ยค่ะพอก่อเหตุเสร็จเพื่อนบ้านต้องพาไปสงบสติอารมณ์คุณผู้ชม
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยตำรวจก็ควบคุมตัวพร้อมปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
ลูกปืนลูกซองสั้นอีกสามนัดตำรวจก็ต้องนำตัวไปโรงพักเพื่อไปสอบปากคำ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะในเพลินวังเชียงเล่าให้ฟังแบบนี้

จัดงานศพแม่เงินดวงแก้วอายุเจ็ดสิบสองปี

พอชาปนกิจเสร็จปุ๊บก็มาทำพิธี
ที่บ้านของผู้ตายพิธีไถ่พระไทยเสียม
ก็มีแขกมาร่วมพิธีสี่สิบกว่าคนนะ
เขยค่ะนายธมินมาขอบคุณแขกแล้วก็ดื่มกินกับแขกอยู่ในบ้าน
พ่อตาเดินมาข้างหลังเอาปืนจ่อยิงลูกเขยต่อหน้าต่อตา

ทุกคนตกใจไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คาดว่าตัวพ่อตาที่ก่อเหตุเนี่ยนะ
คงจะแบบมีเรื่องขัดแย้งส่วนตัวกับลูกเขย
ไม่พอใจบาดหมางกันมานาน
แต่ลูกเขยเนี่ยก็เป็นคนที่ขยันทำงานนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะฮะ ค่ะ
ผู้ต้องหาก็ถูกควบคุมตัวได้ตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ตำรวจสพวังหงษ์เจ้าของคดีนะครับ
นี่ฮะได้เบิกตัวในเม็ดนะ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ชาวบ้านก็มาดูกันเยอะนะฮะคือหลายคนที่มาดูการทำแผนก็ตะโกนถามในเม็ดนะฮะ
บอกไปยิงเขาทำไมยิงลูกเขยทำไมนะทำแผนอยู่สักสี่สิบนาทีครับ
พนักงานสอบสวนก็คุมตัวกลับไปนะครับ
เรื่องต้นแจ้งข้อหาก็คือพยายามฆ่านะครับ
ตัวในเม็ดเองก็ไม่ได้พูดถึงสาเหตุในการลงมือยิงลูกเขยนะฮะ
เขาก็พูดแต่ว่าทะเลาะกันกับลูกเขยมานาน
นี่ฮะหลังจากตำรวจคุมตัวได้เมื่อเย็นวานนี้นะครับ
ในเม็ดเองเงียบมาตลอดนะฮะ จนมาทำแผนก็เงียบนะครับ
ท่าทางนี้คือเครียดใช่ล่ะ บอกแต่ว่าไม่ชอบลูกเขยคนนี้
มีปัญหามานานแล้วพูดอย่างนี้ตลอดทั้งวัน นะ
คือวันนี้ ไม่มีญาติคนไหนที่มาติดต่อเกี่ยวกับเรื่องการประกันตัวเลยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับลูกสาวของในเม็ดเป็นลูกสาวของผู้ก่อเหตุ
และเป็นภรรยาของผู้บาดเจ็บอืมวันนี้ก็ยังไม่ได้มาที่โรงพักนะ
เพราะว่าต้องไปเฝ้าอาการของสามีที่ถูกยิงบาดเจ็บนะฮะ
แล้วก็ยังบอบช้ำกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย นี่นะฮะช่วงเช้าไปทำแผน
นี่แกก็เดินกระย่องกระแย่งอะเนอะ เออ ค่ะอายุเยอะแล้วอะ
ตำรวจเนี่ยวันนี้ก็เอาตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับช่วงบ่าย
นี่ฮะ เปลี่ยนชุดละนะเพราะว่ามีน้องสาวมาเยี่ยมนะครับ
ที่สพวังหงษ์นะ เนี่ยแกก็เดินเนี่ย โอ้โหท่านผู้ชมครับ
ตลอดทั้งวันทั้งคืนจนกระทั่งช่วงเช้าวันนี้ที่ไปทำแผนที่ในเม็ด
ไม่ยอมพูดเลยพูดแค่ว่าไม่ชอบลูกเขยคนนี้เนี่ย
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ได้ไปถามนะ
ไปถามไปพูดไปคุยนะครับอยากจะรู้ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมลุงต้องไป ยิงลูกเขยอย่างนี้นะครับ ในเม็ดเนี่ย
ยอมรับนะครับว่าทำลงไปก็เพราะเหตุผลเดียวคือไม่ชอบลูกเขยคนนี้
ที่ผ่านมาแกอ้างนะว่าถูกลูกเขยกลั่นแกล้งบ่อย
ถามว่าอะไรบ้างเดินชนอย่างนี้ มาทำลายข้าวของของแกอย่างนี้
ในเม็ดบอกว่าหลังจากทะเลาะกันเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยนะ
ก็ไม่เคยคุยกับลูกเขยคนนี้อีกเลยสาเหตุที่ทะเลาะกัน
เนื่องจากลูกเขยชอบดื่มเหล้าแล้วไม่ช่วยทำงาน
ขวามือนี่คือลูกเขยที่ถูกยิงบาดเจ็บนะฮะแต่นี่คือคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะ
มุมหนึ่งเราต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยนะครับตอนนี้เขายังให้การไม่ได้
ยังอยู่โรงพยาบาล แต่พ่อตาเนี่ยอ้างว่าลูกเขยคนนี้ชอบดื่มเหล้าวัน
วันไม่ช่วยทำงานมีไร่มีนาเนี่ยไม่ช่วยทำเลยนะครับ
แล้วก็ยังบอกว่าไม่ได้มีเพียงแค่ตัวเขานะฮะหมายถึงในเม็ดเนี่ย
ที่ไม่ชอบลูกเขยคนนี้ นะภรรยาของเขาที่เพิ่งเสียชีวิตไปเนี่ย
ก็ไม่ชอบลูกเขยคนนี้เหมือนกัน อ้างว่าแม่ยายก็ไม่ชอบนะครับ
ที่ผ่านมาตัวเขากับภรรยาเนี่ยนะต้องหุงหาอาหารกินเองนะครับ
ไม่อยากจะเกี่ยวข้องกับลูกเขยนะพอภรรยาเสียชีวิต
เผาส่งเผาศพเรียบร้อย ก็เลยระบายความแค้นด้วยการไปหยิบปืน
มายิงลูกเขยนะครับแล้วก็ยังบอกด้วยนะฮะโอ้โหแม่ผู้ต้องหาเขาบอกนะ
เขาบอกเขาไม่เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาทำไปเนี่ย
บอกว่าเขาทำถูกแล้วเพราะเขาเหลืออดจริง
ค่ะ บ่อยขอความบ่อยครับผม โดนผมบ่อย ฟังโดนผมตก ข้างเตียงผมนั่นเนาะ แรกแรกเอาอะไรเอาอะไรกระแทก ตัวผมล้ม รู้สึกสบาย รู้สึกสบายใจมาก เราเรารู้สึก
แต่ไม่ได้นะฮะคือมันอาจจะถูกต้องถูกใจในมุมของตัวในเม็ดเขาอะ
แต่มันไม่ถูกกฎหมายนะฮะไปยิงคนอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ล่าสุดเนี่ยภรรยาของผู้ที่ถูกยิงนะครับภรรยานายธมิน
เราสอบถามไปนะครับเธอบอกว่าตอนนี้สามีอาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
แต่ว่ายังไม่พร้อมจะให้ข้อมูลนะครับเนื่องจากตอนนี้ ยังตกใจกันมากทั้งสามีภรรยากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องของในเม็ดผู้ก่อเหตุค่ะนางวันดี
นางวันดีเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่าโอ้โหเมื่อวานเนี้ยนะ
ก็ถือว่าเสร็จงานก็พากันมากินลาบต่อไปชีวิตจะได้มีสิ่งดี
ส่วนตัวพิธีก็จะมีการแบกจอบแบกเสียมเข้าบ้านลักษณะแบบนี้นะคะ
ก็มีพิธีสวดหน้าบ้านล้างสิ่งที่ไม่เป็นมงคล
แล้วก็เชิญแขกมาร่วมกันตั้งวงกินลาบในบ้าน
นางวันดีบอกว่าสามคืนที่จัดงานศพ
ก็ไม่เห็นว่าพี่ชายจะมีปัญหาอะไรกับนายธมินคนเจ็บเลยนะ
รู้แต่ว่าที่ผ่านมาเขาไม่ลงรอยกันอันนี้มันจริง
นายธมินเพิ่งคบหากับลูกสาวของในเม็ด ห้าหกปีก่อนจะเข้ามาอยู่บ้านหลังเดียวกัน
ตอนเกิดเหตุไม่มีใครรู้เลย
จนคนได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดแล้วนายธมินฟุบล้มลงไปเนี่ยค่ะ
ปมเหตุก็เลยคาดว่ามันอาจจะเป็นความผิดปกติทางประสาทของในเม็ดหรือเปล่า
เพราะตอนวัยรุ่นเนี่ยในเม็ดผู้ก่อเหตุเนี่ยนะเคยถูกลอบยิง
ก็มีอาการผิดปกติทางประสาทตั้งแต่นั้นมา
ตลอดเวลาที่จัดงานศพพักผ่อนน้อยด้วยอะไรด้วย
ไม่รู้ว่าเป็นอาการป่วยทางประสาทแล้วมีอาการหลอนบวกไปด้วยหรือเปล่า

ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะเห็นพี่ชายถือปืนออกมาจากชั้นล่างของบ้าน
แล้วเอาปืนไปจ่อยิงลูกเขยเลยนะคือจ่อยิงต่อหน้าทุกคนที่อยู่ในงาน
คือแบบไม่มีใครตั้งตัวทันเลยอะค่ะ
ปืนออกมานี่มันกันนี่นั่งอยู่นี่แกกับมายิงกับจีหู้มายิงไผ่
เนาะ พอหันเป็นนั้น ขวนออกอะพอโหยิงไผ่กับบดินบดร่วงกันสักคนนะ แต่หันนั่นไหนน้องนั่นน่ะมุบลงเขาก็อุ้มไปตะปุ่นนะ อ่อนแข็งอ่อนขาหมดละตายแล้วเขาว่าตายแล้วตาย ทีมข่าวก็ได้โทรศัพท์ไปสอบถามหลานสาวของในเม็ดนะคะ เขาก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วนายธมินคนเจ็บเนี่ยนะเป็นพ่อเลี้ยง ครับ
แม่เขาเนี่ยไม่กี่ปีจากนั้นก็มาอยู่ในบ้านที่ผ่านมาก็รู้นะว่าทั้งตากับพ่อเลี้ยงอะ
ไม่ถูกกันแต่ก็ไม่รู้สาเหตุรู้แค่ว่าทั้งคู่ไม่คุยกันเลยนะคะ
ไม่คุยกันเลยอยู่บ้านหลังเดียวกันแต่ไม่คุยกัน ตอนคุณยายยังมีชีวิตอยู่อืม
คุณยายก็จะเป็นคนที่คอยห้ามไม่ให้ทั้งคู่อะทะเลาะกันเหตุการณ์นี้ก็เลย
ว่าคุณตาน่าจะเครียดที่คุณยายเสียชีวิตแล้วช่วงจัดงานศพไม่ได้นอน
ก็เลยมาลงเอยที่เนี่ยค่ะนายธมินเนี่ยค่ะที่มีศักดิ์เป็นพ่อเลี้ยงของเธอนะ
ไปยิงเขาเลยจ่อยิงต่อหน้าทุกคนในงานเลยค่ะ